ความคืบหน้าเรื่องของน้องต่อที่หายตัวไปปริศนากันหน่อยนะครับ
สองสัปดาห์แล้วนะครับตามหาเด็กคนนี้กำลังน่ารักน่าชังเลย

หายไปตอนที่น้องอายุประมาณแปดเดือน

เมื่อวานนี้น้องอายุครบเก้าเดือนนะครับ

เพราะว่าน้องเกิดวันที่สิบแปดอายุเก้าเดือนแล้ว

ตำรวจเนี่ยพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านไปที่บ้านในหลัง

ที่ตะก้าหน้ารถจักรยานด้วยนะฮะก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนี่ครับในหลัง
หลังจากที่มีคนอ้างว่าเห็นในหลังเนี่ยพาน้องต่ออุ้มขึ้นแล้วก็วางน้องไว้ในตะกร้าหน้ารถจักรยาน
บ้านในหลังอยู่ด้านหลังใกล้ๆกันกับบ้านของนิ่มและพุทธ อ้าว
เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงมีใต้ถุนครับ ไปดูซิบ้านหลังมีจักรยานไหม ค่ะ
ปรากฏว่าคุณมิ้นคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะเจอจักรยานครับ มีจักรยานหนึ่งคันจอดอยู่ใต้ถุนบ้าน
เดี๋ยวลองดูภาพจักรยานนะฮะ จักรยานที่เจอเป็นแบบนี้ครับ
เป็นจักรยานแบบผู้ชายปั่นนั่นแหละแต่ทีเนี้ย สังเกตที่จักรยานไม่มีตะกร้าหน้ารถฮะอ้าว
เอ๊ะเป็นคนละคันกันนี่ จะเป็นคนละคันหรือเป็นคันเดียวกัน
แต่ตระก้าถูกถอดไปหรือไม่อย่างไรต้องตรวจสอบเพิ่มเติม มันไม่มีตะกร้าหน้ารถ
เนี่ยฮะจักรยานคันนี้ อ้าวแล้วยังไงอะตกลงคันเดียวกันไหมเนี่ยกับที่พยานเขาบอก
แต่เห็นไหมมันจะมีแกนที่แบบเอาไว้ติดตะก้าอยู่ข้างหน้ารถเห็นไหมฮะ แผ่นสี่เหลี่ยมๆอันเล็กๆตรงนั้นสีเทาๆ
ค่ะ ปรากฏว่าตรวจสอบไปมาในบ้านไปเจอตะกร้าหน้ารถต้องสงสัยเดี๋ยวลองดูภาพตะกร้าครับ
คุณผู้ชมคุณมิ้น สภาพตะก้าที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ย
ลักษณะของมันคือเป็นตะกร้าเก่าๆผุๆก้นขาด เอาเดี๋ยวลองดูหน่อยฮะ อืม
ตะก้าหน้ารถที่ไปเจอเนี่ยนะครับ ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบแล้วเอ๊ะ
มันจะใช่อันเดียวกันกับที่อยู่หน้ารถคันเมื่อกี้นี้แล้วมีเด็กนั่ง
ใช่หรือไม่อย่างไร เพราะปรากฏว่าสภาพคือมันเก่าแล้วมันก้นขาดด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรอดูภาพนะคุณผู้ชม ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยฮะ
ก็เลยพยายามที่จะควบคุมตัวในหลัง แล้วก็พาออกไปเพื่อจะไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่สภาพของในหลังเนี่ยอาการก็คือจะแปลกอะครับ
ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ตามคำให้การของชาวบ้านนะนะ
ปรากฏว่าในหลังก็เดินยิ้มไปยิ้มมา แต่ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศที่บ้านของพุทธและนิ่มคุณผู้ชม
ก็ได้นำภาพของน้องต่ออายุห้าเดือนเนี่ยมาให้กับทีมข่าวดูนะครับ
ข้อมูลที่เราได้รับจากนิ่มและพุทธบอกว่าวันที่น้องต่อหายตัวไปเนี่ย
เดี๋ยวลองดูภาพหน่อยฮะ น้องแต่งตัวแบบ
เขาเอาภาพมาโชว์เลยแต่น้องใส่แพมเพิร์ตด้วยค่ะ
ครับ แต่ไม่ได้สวมหมวกแบบนี้นะสีฟ้าๆไม่ได้สวมแบบนี้ น้องต่อเพิ่งจะอายุครบเก้าเดือนเต็มเมื่อวานนี้นะครับ ในขณะที่เรื่องของการสอบปากคำเนี่ยแต่ละวันนิ่มก็บอกตำรวจว่า
ยืนยันไปแล้วว่าต้องมีคนเอาลูกไป
ครับ นิ่มก็บอกว่าความหวังเนี่ยยังมีอยู่ว่าอยากจะเจอ
น้องต่ออยากจะเจอลูกไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม ส่วนเบาะแสเรื่อง
หลังที่มีคนบอกว่าเอาน้องใส่ตระก้าหน้ารถตรงจุดนี้เธอ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะนิ่มบอกนะครับ เพราะปกติใน
ไม่เคยมาเล่นกับน้องต่อนี่ฮะตะก้านี้คุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
เห็นไหม คือเห็นไหมว่าก้นมันขาดมัน ก้นมันขาดเลยนะ
แล้วมันดูสภาพคือเก่ามากเหมือนจะสนิมเกลอะด้วยนะฮะ เอ๊ะเป็นไปได้ไหม ค่ะ
ว่าจะเป็นตระก้านี้หรือเปล่า แล้วมันแยกอืม
ชิ้นส่วนอยู่กับจักรยานไงครับนี่ฮะแล้วพอประมวลผลกับที่นิ่มบอกคือ
กันกับน้องต่อสักเท่าไหร่และไม่ได้คุยอะไรกันด้วย
ใหม่ก็คือเรื่องเรื่องหลังนะคะ คือเขาก็มุ่งมุ่งไปทางนั้นตอนตอนนี้นะคะ
คือมันก็มีข้อมูลว่าให้ให้แบบว่าเห็นเห็นว่าหลังเอาเด็ก
ตะกร้าจริงจริงเนี่ยค่ะ คือมันก็มีข้อมูลมาเขาก็เลยมุ่ง
ไปตรงที่หลังก่อนคือตัวหนูเองไม่เคยเห็นเขามาเล่นกับน้องเลยนะคะ
คุยกับน้องก็ไม่เคยจับน้องก็ไม่เคยค่ะคือมันมันก็อย่างว่าคนคน
สติไม่ดีคือเขาก็จะทำก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นักข่าวก็เลยเอาเบาะแสเนี่ยครับ
ไปถามกับพุทธนะฮะพุทธบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ถ้าวันนั้นในหลังปั่นจักรยานไปทางถนนใหญ่เชื่อว่ายังไงต้องมีคนเห็น
เพราะตอนนั้นทำคำให้การของลุงวีที่เห็นผู้ชายชุดเหลืองลุงวีก็ยืนดูอยู่บริเวณถนน
และถ้าปั่นจักรยานไปทางนั้นจริงยังไงต้องผ่านบ้านลุงวี
แล้วต้องมีชาวบ้านเห็น ประเด็นนี้ครับ พุทธให้น้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งยังไม่รู้รายละเอียดหรือว่าข้อเท็จจริง
และอีกอย่างหนึ่งคือ ในหลังเขาเป็นคนสติไม่สมประกอบไง
ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะทำหรือเปล่า
ก็คือลูกเราก็ยังหาไม่เจอด้วยครับ
แล้วตัวละครใหม่ใหม่ก็มีมาเพิ่มเยอะมากตอนนี้หนูมองยังไงบ้าง
ก็ตามกระบวนการของตำรวจเขา เรามองแค่นี้ทั้งหน้าปากซอยน่ะ
เขาก็จะมีคนขายกล้วยทอดอยู่แล้วลุงวีที่แกเห็นด้วย
ถ้าอย่างนั้นคือถ้าเขาปั้นเอาไปทางนี้จริง
เขาก็ต้องมีคนเห็นอาจจะเป็นไปได้ครับอืม
เราก็ยังให้น้ำหนักทางห้าสิบห้าสิบอยู่เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจ
ที่เรารู้จักพี่หลังเขาเป็นคนยังไงครับ ชอบเฟี้ยงบ้านคนพี่ ชอบแบบ
เขาก็เข้าใจเขาว่าเขาสติไม่ดีเนอะ
ไปคุยอีกหนึ่งคนคือคุณบุญล้อมครับ ป้าบุญล้อมพา
นักข่าวลงพื้นที่ไปชี้จุดเลยบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยประมาณสักแปดโมงเช้ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออก
ไปทำงานเห็นหลังปั่นจักรยานอยู่ริมถนน เธอเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาในเลนปกติของเธอ
แต่ว่าหลังเนี่ยปั่นจักรยานย้อนสอนมามันก็เลยเหมือนสวนกันนะฮะ

แล้วเห็นว่ามีเด็กอยู่ในตระก้าหน้ารถด้วยนะ
สังเกตหน้าท่าทางของในหลังยิ้มแย้ม
ใบหน้ายิ้มแย้มตามปกติเหมือนที่วันนี้เขาก็ยิ้มแจกยิ้มไปเรื่อย

ทีนี้ดูแผนที่ครับจากแผนที่จุดนี้ห่างจากบ้านน้องต่อประมาณสองกิโลเมตร
นี่ครับคุณผู้ชมภาพหน้าจอนะฮะ
จุดเกิดเหตุบริเวณริมถนนซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านเห็นในหลังปั่นจักรยานเอาเด็กใส่ตะก้า

และอีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่ในหลังเขาอ้างว่า

ว่ามีข้อมูลที่เขาเคยบอกเอาไว้
ป้าบุญล้อมจำลองลักษณะการนั่งของเด็กเอาตุ๊กตามาจำลองแทนตัวคนครับ

คือหันหน้าเข้าแล้ว หันก้นออกมาอืม

เอาตุ๊กตาแทนเด็กนั่งหันหลัง

แล้วป้าเขาก็จับวางตุ๊กตาแบบนี้

ภาพของลูกเดี๋ยวลองดูภาพของลูก

จะใช่ชุดแบบที่พ่อกับแม่เขาบอกหรือเปล่า

อันนี้จำไม่ได้ว่าใช่แบบนี้ไหมไม่รู้

อันนี้จำได้ โอ้โหชุดผู้ใหญ่มันจะใหญ่ ค่ะ
ชัดกว่ามองเห็น มันสีเด่นกว่า

เอาเด็กมาใส่ตะก้าแบบนั้นทำไม

ไปคุยกับชาวบ้านอีกคนครับปกติในหลัง
ขี่จักรยานอยู่แถวนี้อยู่บ่อยครั้ง
เพราะว่าชอบไปรับจ้างของานทำตามบ้านต่าง

ชาวบ้านก็จะให้เงินเล็กน้อยเป็นค่าแรงตอบแทนนะครับ
บางครั้งไม่ได้ให้เงินก็ให้ข้าวกินเพราะว่าสงสาร
วันที่เกิดเหตุห้ากุมภาชาวบ้านยืนยันไม่มีใครเห็นในหลังเลย
แล้วหายไปนานถึงสามวันติดกันนะฮะ

ช่วยเขาด้วยความที่ อ๋อ

บ้านฝั่งนู้น

ให้มีงานทำเขาก็ทำ อืมแต่ไม่ได้

ไม่ได้ให้พักอาศัยไม่ได้อยู่อาศัยหมายถึงมีเอามีข้าวเราก็ให้กิน รับจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไป คุณลุง

ก็หวังว่าจะมีปฏิหารเจอน้องกลับมาอย่างปลอดภัย
คุยกับชาวบ้านเสร็จระหว่างเดินทางกลับปรากฏว่า
คุณเนนักข่าวของเราบังเอิญเจอในหลังครับ

เป็นภาพคุ้นชินจะปั่นจักรยานแบบนี้แทด
ตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ป้าบุญล้อมแจ้งเบาะแสด้วยพอดีครับ

ทีมข่าวก็เลยลองขับรถตามหลังในหลังดูซิ
สังเกตดูว่าเขาจะปั่นไปไหนเนี่ย

ไปถึงที่บ้านของชาวบ้านหลังหนึ่ง
คุณเนนักข่าวของเราก็เลยลองไปถามในหลัง
พี่หลังพี่หลัง มาทำอะไรตรงเนี้ย เขาบอกว่าอ๋อมาทำงาน
พอถามว่ารู้จักน้องต่อไหม ในหลังตอบเลย
เอ้า ก็อยู่ที่บ้านเขาไง นายหลังตอบแบบนี้ ฮะ
จากคำตอบแล้วอยากให้คุณผู้ชมและคุณมิ้น
สังเกตสีหน้าท่าทางในหลังอันนี้น้องเนบอกเลยว่า
สังเกตให้ดีลองดูครับ
มาทำงานที่นี่เหรอครับอ๋อมาทุกวันไหมนี่
แล้วแต่ล่ะครับแล้วเมื่อกี้ตำรวจพาพี่หลังไปที่ไหนอะครับ
ไปไปไปบ้าน ไปบ้านเหรอ อ๋อเขาว่าไงบ้างตำรวจว่าไงบ้าง
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรอะครับ
พี่หลังรู้จักน้องต่อไหม อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้าน
กลับไปที่บ้านเลย บ้านบ้านป้าเล็ก บ้านป้าเล็กคือบ้านใครอะ
อ๋อพี่หลังเคยเจอเด็กไหมอะ ไม่เคยเจอครับ
ตอบนิ่งนะอาจจะมีแบบปัดแข้งปัดขาบ้าง
ก็คือเอาแมสที่ปกติต้องใส่ป้องกันโควิด
แต่ดูเรียบอะดูไม่ได้มีการแบบกระตกกระตากสะดุ้งหรืออะไร
น้ำเสียงตอบก็เรียบแผ่วแล้วก็ตอบได้ทุกคำถามด้วยนะ

ในหลังเคยพูดว่าเอาเด็กไปทิ้งแถวต้นไส
ป้าบุญล้อมบอกว่าเห็นในหลังขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีเด็กสวนมา
ไล่ดูให้หมดเลยค่ะวันนี้ตำรวจนะ
พร้อมกับทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐม
ลงพื้นที่ทุกจุดที่ได้ข้อมูลมา
จุดแรกที่ไปนะคะคือบ่อเลี้ยงปลา
ห่างจากจุดที่มีชาวบ้านให้เบาะแสว่าเจอในหลังขี่มอเตอร์ไซค
มาทิ้งขออภัยขี่จักรยานมาทิ้งเด็กแถวต้นไสตรงนี้

เพราะตรงนี้มีต้นไสอยู่ริมน้ำหนึ่งต้น

แล้วมันมีกลิ่นเหม็นเน่าผิดปกติค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ค้นหาสำรวจเลยนะคะ
โล่งใจได้เปราะหนึ่งมันมีซากปลาตายตัวใหญ่อยู่
เป็นที่มาของกลิ่นเหม็นเน่าอันนั้นไม่ใช่กลิ่นศพนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยืนเรียงแถวหน้ากระดานเดินสำรวจอยู่ในน้ำสองชั่วโมงค่ะ
นี่นี่ปลาตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นนะนะ
หลังจากเดินค้นหาอยู่สองชั่วโมงในน้ำไม่เจออะไรค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยย้อนกลับไปที่อีกจุดหนึ่ง
จุดที่ป้าบุญล้อมให้เบาะแสบอกว่า
ตรงนี้แหละที่เจอในหลังขี่จักรยานมาใช่ไหม

ใช่ค่ะแล้วตรงนี้มันใกล้กับคลอง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะหรือน้องต่อจะตกคลองหรือเปล่า

นิ่มกับพุทธพอรู้ข่าวขี่รถตามมาเลยนะคะ
พอพอเขาทั้งสองคนมาถึงนี่นี่
เขาว่ายังไงคุณผู้ชมลองฟัง ใช้ไซส์ประมาณนี้ไหม ไม่ได้ดูไซส์ คุณตาเนี่ยอย่าไปจับ ไม่ เล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่า ปกติลูกเราใส่อีกยี่ห้อหนึ่งเหรอหรือว่ายังไง เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง มันไม่ใช่สีลายนี้หรอ มันไม่ใช่ยี่ห้อนี้แล้วก็ไม่ใช่ลายนี้ ปกติน้องใส่ไซส์ประมาณเท่าไหร่ ไซส์ เอ็ม ค่ะ

อันนี้คือนิ่มกับพุทธยืนยันไว้นะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยพาตัวในหลังมาชี้จุดที่พบรถจักรยานต้องสงสัย

เป็นรถจักรยานสีเขียวมีตะก้าหน้ารถด้วย

จุดนี้เป็นบ้านของชาวบ้านคนหนึ่งห่างจากบ้านน้องต่อประมาณห้าร้อยเมตรอะ

ก็บอกว่าเอ้ยจักรยานคันนี้ของหลานเธอ
หลานเธอได้เป็นของขวัญวันเด็กเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ในหลังจะมาอ้างว่าใช้จักรยานคันนี้อุ้มน้องต่อได้ยังไง

ห้ากุมภาพันธ์จักรยานจอดอยู่บ้านฉันทั้งวัน
ไม่มีใครมายืมไปทั้งนั้นแหละ งงอะก็อยู่กับจักรยานของฉันเคยเห็นของของหลังอะมันขี่มันมันเป็นคันเก่าแล้วมันอยู่ๆมันมาที่ของฉันได้ไงอะ หลัง
มาบ้านแม่ไหมแบบมาขอยืมจักรยานอะไรอย่างเงี้ยมีมีไหม คือช่วงที่ที่ว่าเด็กหายนะมันไม่เคยไม่เคยคือผ่านไม่ไม่เคยเข้าบ้านค่ะ หกโมงเย็นค่ะทีมตอบโต้ภัยพิบัติกลับมาสำรวจริมแม่น้ำ
ฝั่งท่าจีนอีกครั้งนะคะติดกับบ้านของนิ่มและพุทธเลย
จริงตรงนี้เคยมีการค้นหาไปแล้วช่วงวันแรกที่น้องต่อหายตัวไป
เพราะว่าก็ตรวจสอบเบาะแสทุกที่แล้วไม่เจอนะคะ
ก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีการเอาเด็กมาทิ้งแม่น้ำหรือเปล่า
มีการใช้นักประดาน้ำหกคนดำลงไปตรงจุดที่สันนิษฐานว่าอาจจะมีคนเอาเด็กมาทิ้ง

หรือว่ายังไงหรือเปล่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแบบไหนนะคะ
ทีนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นโพสต์นี้แล้วล่ะของ
ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานะคะนี่ค่ะเป็นภาพการ์ตูนนะคะ
แล้วก็เขียนบอกว่าผมชื่อน้องต่อแต่ข้อความเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองฟังนะ
ไม่ว่าผมจะมีลมหายใจหรือจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม
ผมมีพ่อตามชื่อในเอกสารราชการแต่มีคนประกาศให้โลกรู้ว่า
พ่อไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของผม ผมอาจไม่อยากรับรู้เรื่องนี้จากคนอื่น
ไม่ว่าผมจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่คนรอบตัวผมได้ตายทั้งเป็นไปแล้ว
นี่ค่ะ แล้วก็มีรายงานนะคะว่าเขาบอกว่าผลจากเครื่องจับเท็จออกแล้ว
เราก็ถามไปที่บิ๊กโจ๊กเลยพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กบอกว่าผลยังไม่ออกนะคะ
แต่น่าจะออกมาเป็นทางการสัปดาห์นี้แหละค่ะ ตามกันต่อนะ
สัปดาห์แล้ว ก็ยังคงมีความหวังขอให้เจอน้องต่อในเร็ววัน
แล้วก็ขอให้เรื่องนี้กระจ่างชัดนะฮะ สงสารแหละเด็ก แปด เดือน เก้า เดือนเองอะ ใช่ค่ะ อื